คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนประสานงากันกลางถนนนะครับ
ทำให้รถทั้งสองคันพังยับเยินผู้โดยสารที่นั่งอยู่ท้ายกระบะกระเด็นตกจากรถ
เสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกเจ็ดคนโดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะสองคันพุ่งชนประสานงากันอย่างจังกลางถนน
ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ท้ายกระบะกระเด็นตกจากรถกระแทกกับพื้น
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างรีบเข้าช่วยเหลือ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนมะลิวัน
บ้านนาน้อยตะบนห้วยส้มอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูตอนเดียวชนประสานงากับรถกระบะโตโยต้าอยู่กลางถนน
ท้ายรถกระบะอิซูซุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพและผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดคน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลภูกระดึง
ส่วนภายในรถกระบะโตโยต้าพบผู้เสียชีวิตสองศพ คือนายบุญอินแขนอายุ หกสิบเก้า ปีคนขับ
และนางลมอินแขนอายุ หกสิบห้า ปีสองสามีภรรยา ซึ่งจากการสอบสวนยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่า
รถคันไหนเป็นฝ่ายผิดเพราะทั้งสองคันอยู่ในลักษณะคร่อม
บาดเจ็บสองคน หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกันหน้าหน่วยเฉพาะกิจทหารราบที่ ห้า ถนนกาญจนวนิชในพื้นที่บ้านด่านนอกอำเภอ
จังหวัดสงขลา จุดเกิดเหตุพบนายฮัมมัดนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
ส่วนคู่กรณีเป็นหญิงชาวไทยได้รับบาดเจ็บมีเลือดไหลออกทางปากและจมูก
ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเจ้าหน้าที่จึงรีบนำทั้งคู่ส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่านายฮามัดนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนเป็นหมู่คณะ
กลับจากอำเภอหาดใหญ่มุ่งหน้าไปยังด่านสะดาว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของหญิงชาวไทย
จนล้มลงได้รับบาดเจ็บทั้งคู่
พ่วงรถลากตู้ปั่นกระแสไฟฟ้าเสียหลักตกข้างทาง
บนถนนสายเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวในพื้นที่บ้านนาไฮ
ตำบลบ้านหันอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะและตู้ไฟได้รับความเสียหาย
นายอำนวยและนางบุญส่วนอุทบุญคนขับและภรรยาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ซึ่งก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถลากตู้ปั่นกระแสไฟฟ้าจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์
ไปจังหวัดกรสินแต่ระหว่างทางรถเสียหลัก
แล้วรถพ่วงที่บรรทุกตู้ปั่นไฟเหวี่ยงไปมาทำให้เสียหลักตกข้างทาง
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุรถกระบะอิซูซูตอนเดียว เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
ในพื้นที่บ้านห้วยทรายตะบนห้วยทรายอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สภาพรถด้านหน้าพังยับเยินห้องเครื่องยุบเข้าไปถึงห้องโดยสาร
ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสามคนเป็นพ่อแม่ลูกกันซึ่งผู้เป็นพ่ออาการสาหัสถูกอาจติดคาพวงมาลัย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสามคนกำลังเดินทางกลับบ้านที่ตะบนห้วยยาง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร คาดว่าขับมาด้วยความเร็ว
หรือคนขับมีอาการหลับในจึงเสียหลักชนกับต้นไม้ข้างทางจนได้รับบาดเจ็บ